คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อย
ต้องบอกว่าละครนี้นะคะยังคงเป็นความนิยมอันดับต้น

กลับบ้านทำอะไรดูละคร
ชีวิตเรื่องราวของเราก็มีเรื่องราวเมาส์กับละครมากมาย
คุณผู้ชมถึงแม้จะได้เห็นความหลากหลายที่หน้าจอ

ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยไอ้ละครรีเมคนี่แหละค่ะ
ทำแล้วทำซ้ำนำกลับมาทำใหม่นะ

ละครเรื่องไหนที่ดังบ้างดังเป็นพลุแตกบ้าง

ติดตามพร้อมกันในรายงานนี้ค่ะ
วงการละครโทรทัศน์เรียกได้ว่าอยู่ยั้งยืนยงมานานกว่า หก ทศวรรษ
ไม่น่าแปลกใจที่เราจะได้เห็นบทประพันธ์บางเรื่อง
ถูกนำมาสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเป็นที่รักของแฟน
แม้ว่าทุกวันนี้จะเห็นการสร้างสรรค์ละครใหม่แปลกตา
หลายอรรถรสแต่ก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าละครรีเมคยังมีให้เห็น
แม้ว่าปีนี้จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ตามค่ะ
ไหนลองนึกนึกดูตั้งแต่เล็กจนโตละครเรื่องไหนที่คุณผู้ชมคิดว่า
ถูกนำมาสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ละครไทย
เฉลยยืนหนึ่งตลอดการก็คือตำนานรักแห่งท้องทุ่งพระขนงเรื่องแม่นาคนั่นเองค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะนับตั้งแต่ปีพศ๒๕๖
จนกระทั่งเวอร์ชันล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ได้น้องขวัญอุสามณีมารับบทแม่นาคพระขนงคนล่าสุด
เรามีละครเรื่องราวรักอมตะของแม่นาคที่ตัวตายแต่ความรักยังอยู่เป็นนิรันดร์มากถึง เก้า ครั้งเลยนะคะคุณผู้ชม
ตามมาติดในอันดับที่สองค่ะถูกนำมาสร้างทั้งหมดเจ็ดครั้ง
สุดยอดเมียยืนหนึ่งที่ต้องทนทุกข์กับชีวิตคู่ที่สามีนั้นเจ้าชู้ไม่เลิก
เรื่องราวสะท้อนสังคมสุดแสนจะอมตะ
ส่วนละครที่เรียกได้ว่าจะเป็นต้นฉบับของละครตบจูบของวงการนั่นก็คือน้ำพึ่งขม
จะเป็นเรื่องราวสุดดราม่าแต่ก็ได้รับความนิยมสร้างมาจนถึงเจ็ดครั้งแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ใช่แค่ละครดราม่าเท่านั้นที่ได้รับความนิยมนะคะ ละครโรแมนติกคอมเมดี้อย่างผู้กองยอดรัก
ที่ได้สร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนกระทั่งล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
รวมถึงเจ็ดครั้งแต่การสร้างแต่ละครั้งชื่อเรื่องก็อาจจะต่อท้ายแตกต่างกันไปบ้างค่ะ
ปิดท้ายกับอันดับ สาม จำนวนสร้างมากถึง หก ครั้ง และมีจำนวนมากที่สุดถึง หก เรื่องด้วยกันค่ะ
เรื่องแรกนั่นก็คือตำนานจริงพูดชื่อตัวละครพระนางมาคุณผู้ชมร้องอ๋อทันที
โกโบริอังสุมาลินกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่ทำเอาน้ำตานองกันมาทุกยุคทุกสมัย
เรื่องคู่กรรมนี่เองค่ะ เวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จชนิดที่เรียกได้ว่าถล่มทลายกลายเป็นสุดยอดละคร
และพี่กวางกมลชนกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เรียกได้ว่ากวาดทั้งเรตติ้งกวาดทั้งรางวัลไปแบบไม่พลิกโผ

และอีกห้าเรื่องก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นบทประพันธ์ขึ้นหิ้งทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมถึงเนื้อหอมถูกนำมาสร้างเป็นละครอยู่บ่อย
ไม่ว่าจะเป็นบ้านทรายทองอีสาระวีช่วงโชธ
คมพยาบาทและผู้ใหญ่ลีกับนางมา
ทุกวันนี้หลายเรื่องแฟนยังคงเรียกร้องให้กลับมารีเมคใหม่
จินตนาการกันเสร็จสับค่ะว่าอยากจะเห็นพระเอกนางเอก

แต่อีกหลายเรื่องก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างตามยุคสมัย
กลายเป็นความท้าทายของผู้สร้างละครไปด้วยล่ะค่ะ